ช่วงนี้กลับมาติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

ผลการประเมินมาตรฐานการบิน

แล้วก็จะมีผลต่อเรื่องของสายการบินของไทย
บินเข้าไปยังยุโรปอย่างไรบ้าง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

ท่านเป็นอธิบดีกรมท่ากาศยานนะครับ
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ

คือก็เกิดประเด็นมาตรฐานโดยรวม

เอซ่าจะมีการประเมินประเทศต่างๆ

คือ ถ้าประเทศไหน ยังไม่ได้รับมาตรฐานทางเอซ่าเขาจะใช้วิธีแบน ทั้งประเทศไปแล้วก็ค่อยๆทยอยปลดออกจาก list ที่ถูกแบนทีละรายแต่ละรายที่ได้คุณภาพในมาตรฐานมาก ครับ
ถึงจะวัดว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านการประเมินในครั้งนี้ครับ
ที่เขาดูเราเยอะเนี่ยจะดูว่า
ที่ผ่านมาตั้งแต่ ทงแดงจนถึงวันนี้
ว่า น่าจะเป็นได้ขนาดไหนยังไง นะครับ ครับ

นี้ไหมครับ เอ่อก็ก็จะมีบ้าง
โดยโดยเอซ่าเองนะครับแล้วคนตัดสินใจเป็นประธานเป็นประเทศสมาชิก อี ยู แต่ที่ที่เขาจะโหวตกันตอนช่วงช่วงช่วงเช้าวันนี้ฮะในเวลาบรัสเซล ครับ
สัญญาในการที่ออกมาการประเมินในวันนี้ท่านมองว่าจะเป็นไปในเชิงบวกหรือว่าเชิงรบ
แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเองถ้าเกิดว่าเร็วร้ายที่สุด
เราจะมีผลกระทบกับการถูกประเมินในครั้งนี้อย่างไรบ้างครับ
คือในในที่เราผ่านมานะครับเราทำงานกับเดียต้าเราทำงานกับตัวคนที่มันชน
แต่แต่คนตัดสินใจว่าจะแบนเราหรือไม่แบนเราไม่ได้เป็นเยซ่าโดยตรงนะฮะจะเป็นสมาชิก สมาชิกของประเทศ
งั้นอีซ่าเนี่ยเขาจะประเมินเราเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีผลสรุปไป

เราคิดว่าที่ที่
ว่าเราเราพอไปได้ในทางทางบวกเพราะว่าผมคิดว่าเอซ่าเข้าใจเราค่อนข้างค่อนข้างดีว่า
เราทำอะไรไปแล้วก็ สิ่งที่อะไรที่จะเกิดขึ้นต่อไปยังไง
เพราะเราทำแผนตามบนพื้นฐานความจริงหมด
สุดท้ายท่านเชื่อว่าผลที่ออกมาจะเป็นในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบใช่ไหมครับ

เพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับว่าคนที่ตัดสินใจจริง
จะเป็นสมาธิอยู่ซึ่งก็เริ่มประชุมกันเก้าโมงเช้าก็ประมาณบ่ายสามเนี่ย

ได้ครับวันนี้ขออนุญาตสอบถามเท่านี้นะครับ
ขอบพระคุณครับทางด้านของท่านจุฬาสุขมนพนะครับอธิบดีกรมท่าอากาศยาน
ฐานะภูมิในการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย

ผลที่ออกมาน่าจะเป็นเชิงบวกมากกว่ามากกว่าครับ
เพราะว่าเราก็มีความจริงใจในการแก้ปัญหามาตลอด
แล้วก็จะรู้ผลประมาณช่วงบ่ายสามโมงของวันนี้
เพราะว่าเริ่มต้นการประชุมมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะครับ